ช่วยกันดูแลนะคะบุคคลใกล้ชิดเพื่อนฝูงครอบครัวก็ดูแลใส่ใจกันนิดนึงแล้วกัน
รวมถึงผู้สูงวัยก็ต้องดูแลกันด้วยหลายข่าวแล้วที่เราอ่าน
เป็นผู้สูงวัยคุณตาก็ดีคุณยายก็ดีวูบบ้างร้อนบ้างเป็นลม
แล้วก็ตกบ่อน้ำตกหนองน้ำจนเสียชีวิต
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
คุณตาวัยแปดสิบปีค่ะลงไปในบ่อน้ำ
ซึ่งบ่อเนี่ยอากาศมันค่อนข้างอบอ้าวอะค่ะ
แล้วคุณตาก็จมน้ำเสียชีวิต
คุณตาที่ว่าคือนายเสถียรจันวงนะคะอายุแปดสิบปีแล้วค่ะ
จมน้ำอยู่ในบ่อในลักษณะคว่ำหน้า
เป็นบ่อเก็บน้ำใช้ลึกประมาณห้าเมตรอยู่ข้างบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ
อยู่ที่ตำบลหมะแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เจ้าหน้าที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมสถานก็ต้องลงไปกู้ศพขึ้นมานะคะ
เจ้าหน้าที่บอกเลยนะว่าในบ่อเนี่ยร้อนอบอ้าวมาก
ออกซิเจนก็น้อยถ้าไม่สวมหน้ากากออกซิเจนลงไปเนี่ย
สอบสวนนางคำมาจันวงภรรยาของคุณตาเสถียรนะคะ
ก็รู้มาว่านางคำมาเนี่ยอยู่บ้านกับสามีตามลำพัง
ลูกชายสองคนทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักห้าโมงเย็น
นางคำมาอุ่นกับข้าวอยู่ในครัวหลังบ้าน
ส่วนคุณตาเสถียรก็ลงไปในบ่อน้ำ
ไปหลายชั่วโมงก็ไม่เห็นสามีขึ้นมาจากบ่อสักที

ก็พยายามมองหาแล้วก็ร้องเรียกหาที่ปากบ่อ

บ่อน้ำมันก็มืดยายแกก็มองไม่เห็นนะคะ
รีบไปบอกเพื่อนบ้านบอกมาช่วยกันดูหน่อยซิ

เจอคุณตาแล้วแต่อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าจมน้ำแบบนี้ค่ะ

เวลาเดินลงไปอาจจะเลื่อนแล้วก็หงายไปเลย
แต่ยายก็กำลังอุ่นกับข้าวตอนประมาณหกโมงกำลัง

ประมาณห้าโมงเนี่ยนะน้ำก็เอาไปตอนเที่ยงเต็มเรียบร้อย
ก็ยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุที่คุณตาลงไปในบ่อน้ำคุณตาลงไปทำอะไร
พันธุ์ตำรวจโทกุศลสิทธิขันแก้วบอกว่า

ร่างกายคุณตาเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายก็เป็นการเสียชีวิตจากการจมน้ำค่ะ
สำหรับสาเหตุสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุมากแล้ว
แล้วก็ลงไปในเบาะน้ำที่มีอากาศร้อนอบอ้าวไม่ถ่ายเทเลยทำให้หมดสติ
อาจวูบเป็นลมจนจมน้ำค่ะก็จะนำศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
และจะมอบศพให้ญาตินำบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะ